คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นดราม่าในโลก
ออนไลน์นะคะที่ดอนเมือง โอ้ยดอนเมืองเนี่ยถือว่า อืม
เป็นสนามบินเป็นหน้าเป็นตาด่านแรกเลยนะคะคนที่เป็น
ชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิด
ขึ้นกับท่ากาศยานดอนเมืองคือตอนนี้ภายในซุดโทรมมาก
คนก็เยอะเห็นบอกว่ามีการต้องนั่งกับพื้นเลยนะคะ
แออัดเบอร์นี้เลยค่ะคุณดูนี่นะ
ที่มีคนเขาไปถ่ายแล้วก็โพสต์เอาไว้นะ
แล้วมันกลายเป็นประเด็นมาเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะว่าก็มันก็จริงนั่นแหละ
เพราะว่าคนไปใช้บริการมากขึ้นตอนนี้เนี่ยพื้นที่ดูมุมนี้สิฮะ
เออพื้นที่ที่รองรับเนี่ยโดยเฉพาะเก้าอี้เนี่ย
มันไม่พอกับคนที่ไปใช้บริการไง
คาดว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงใหม่น่าจะแล้วเสร็จธันวาคมนี้แหละค่ะ
เป็นภาพที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ
คือภายในเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปใช้บริการเนี่ยจะเห็นเลยนะ
ฝ้าผนังก็มีรอยปุปะฝ้าเพดานก็หลุดมีรอยน้ำจับเป็นคราบเหลืองเชีย
คนที่เขาไปใช้บริการเขาก็คงละเอียดใจนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่มันสนามบินหรือว่าสถานีขนส่งบขศอะไรแบบนี้

มันแบบมันไม่เหมือนสนามบินเลย
มันเยอะจริงคือบางทีเวลาเดินทางคุณต้องเผื่อเวลาสองชั่วโมงนะ
ใช่โดยเฉพาะที่มันเป็นบัสเกตคือในจุดที่ต้องนั่งรถไปต่อเครื่องบินนะ

ทีนี้มีการตั้งคำถามคุณดูนี่เห็นไหม

มีการตั้งคำถามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่
คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ
คำถามตัวโตคือภาษีสนามบินเจ็ดร้อยบาทคิดว่าแพงไปไหม อืม

ทำไมปล่อยให้บริการสวนทางกับตัวเงินแบบนี้
สภาพสถานีขนส่งรถบัตรของต่างประเทศยังดูดีกว่าเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางท่ากาศยานดอนเมืองก็ยอมรับนะคะบอกว่า
ภาพที่มันปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเป็นที่พักของผู้โดยสารขึ้นเครื่อง
คือรอที่จะไปขึ้นเครื่องบริเวณห้องโถงบัสเกต
ขาออกระหว่างประเทศหมายเลข๑ถึง
อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศก็คืออาคารหนึ่ง
ทำให้พื้นที่ดังกล่าวไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้โดยสารที่มันมากขึ้น
แต่ขณะนี้กำลังเร่งปรับปรุงขยายพื้นที่
เพื่อรองรับผู้โดยสารให้ได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน
เพิ่มเก้าอี้อีก หนึ่งพัน ที่นั่ง
เพิ่มจำนวนห้องน้ำเป็นสี่สิบห้องน้ำ
และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างก็จะเริ่มปรับปรุงในพื้นที่
ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จ
ก็คือ สิบสอง ธันวาคมหกนี้นะคะ
ดราม่ามันลามไปถึงเรื่องของรายได้โอ้โห

ทำไมคุณภาพชีวิตของผู้โดยสารเป็นแบบนี้ล่ะ

ลากไส้กันออกมาเอาก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้ใช้บริการด้วย
เป็นภาพลักษณ์หน้าตาของประเทศไทย